มาใหม่คิดว่าศิลปินหน้าใหม่แต่ส่องดูดีอุ้ยหน้าเก่าทั้งนั้นคนรู้ใจเราทั้งนั้นเลย
ใจละลายกันเป็นแถวแล้วก็ยังเกิดเสียงเชียร์เลยบอกว่าอุ้ยไหนมาเจอกันสี่สาวแบบนี้แล้วจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีคอนเสิร์ตเดียวกันได้ป่ะ
แล้วดูท่าว่าฝันจะเป็นจริงคุณผู้ชมขาล่าสุดทั้งหมดนะฮะ
ไปเจอกันในงานกีต้าแม็กซ์วีอิงส้มโบกี้
ก็เลยขอแชะภาพร่วมเฟรมกันซะหน่อย

แล้วปรากฏว่าแฟนกรี๊ดหนักกว่าเดิม
เพราะว่าทั้งสี่สาวนี่นะทั้งสวยเซ็กซี่น่ารักเสียงดีครบทุกลุค
แล้วก็ตัวเล็กไซส์มินิใกล้เคียงกันด้วยนะคะ

บันเทิงไทยรัฐเลยคว้ามาหนึ่งคนนะ
คว้าน้องส้มมารีมาเมาส์มอยกันซะหน่อย

เป็นเพราะว่านัดกันไปกินข้าวปกติเลย
แต่ไปมาเอ้าคนชอบกันเยอะวะนะฮะ

ฟังคำตอบจากสาวส้มมารีจ้า